สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
ข่าวกีฬาเที่ยงวันนี้นะครับยังอยู่กันที่กลิ่นไอความสำเร็จของทีมชาติไทย
หลังจากเสมออีรักษ์สองต่อสองพร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชีย
รวมทั้งตีตัวไปเล่นเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ในรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะเดียวกันซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองยังถือเป็นบุคคลลูกหนังประวัติศาสตร์
ที่สามารถพาทีมผ่านเข้าถึงรอบนี้ได้ทั้งในฐานะนักเตะและก็กุญซือ

นับย้อนอดีตไปวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันเอ็ด คือแมตช์ที่ไทยเสมอเลบานอน สองต่อ สอ
โดยไทยได้ประตูจากเสกสรรปิตุรัตน์นาที เจ็ดสิบสาม และตะวันศรีปานนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด
ทำให้ไทยคว้าแชมป์กลุ่ม ห้า ในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรก
และได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบ สิบ ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรก
ภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์วิทกุนซือชาวอังกฤษ
แต่หลังจากนั้นนับเป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปี
ทีมช้างศึกไทยไม่เคยได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายได้อีกเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ทัพนักเตะช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทย
ที่ผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของโซนเอเชียได้เป็นครั้งที่สอง
พร้อมตีตัวไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคลับปี สองพันสิบเก้า แน่นอนแล้ว
หลังจากเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพัน
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหรือเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว
ที่ทำงานกันอย่างหนักแล้วก็เราได้มาปรับตัว
ถึงแม้ว่าจะแค่ ห้าหก วัน แต่ทุกคนก็มี ขวัญกำลังใจที่ดี แล้วมีความมุ่งมั่น
เส้นทางจากนี้ไปของทีมชาติไทยยังมีงานหนักที่รออยู่ข้างหน้า
คือต้องฝ่าฟันกับยอดทีมระดับเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
และนี่จะเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าแข้งช้างศึกไทยในยุคที่มี
จะสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยหน้าใหม่ได้อีกหรือไม่
ต้องติดตามและให้กำลังใจต่อไป